ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าสามีของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่โคราชนะฮะ
เขาร้องขอความช่วยเหลือมายังหมอปลามือปราบสัมภเวษี

บอกว่า ภรรยาของเขาเนี่ยไปหลงเชื่อร่างทรงพ่อปู่คนหนึ่ง นะ
แล้วถึงขั้นหลอกให้ภรรยาเอาที่ดินมรดกสิบเอ็ดไร่ไปขาย
ความจริงราคาประเมินเนี่ยต้องขายได้สักสิบห้าล้าน
ภรรยาไปขายในราคาแค่ห้าล้านกว่าบาท

ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้เงินห้าล้านกว่าบาทมันไม่ได้อยู่ที่ภรรยาเขาอีก
เพราะว่าเอาไปโอนเข้าบัญชีร่างทรงพ่อปู่คนนี้นะ
เพราะว่าร่างทรงพ่อปู่เนี่ยบอกว่าภรรยาของเขานะ
ไม่สามารถที่จะถือเงินได้ไม่อย่างนั้นจะมีเคราะห์อะไรประมาณอย่างเนี้ย
เอาแล้วภรรยาไปเชื่อไปเชื่อซะด้วยเนี่ยนะครับ
ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยช่วยหน่อยนะครับ
ซึ่งสามีของเขาเนี่ยมาร้องเรียนผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
แล้วก็หมอปลามือปราบสัมภเวษีด้วยนะ
บอกว่าถูกหลอกให้ขายที่ดินมรดกสิบเอ็ดไร่ราคาห้าล้านกว่าบาท

คาดว่าร่างทรงพ่อปู่น่าจะกลัวไม่ได้เงินก็เลยรีบขายนะครับ
แล้วหลอกให้ภรรยาโอนเงินเข้าบัญชีร่างทรง
อ้างว่ามีเคราะห์ถือเงินไม่ได้
ถามว่าแล้วมารู้จักร่างทรงพ่อปู่คนนี้ได้ยังไง

เอาเป็นว่าสามีของคนที่เขาขายที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวต้องคอยฟังแล้วก็ไล่ไล่กันไปนะครับ
คือสามีของหญิงคนนี้บอกว่าเมื่อปีหกสิบ
เมียเนี่ยป่วยเป็นโรครูมาตอยพวกข้ออักเสบเรื้อรังอะไรพวกนี้มันจะปวดเมื่อย
เมื่อยขาเนี่ยตลอดเวลาก็พยายามหาทางรักษานะครับ
ก่อนจะรู้จักร่างทรงพ่อปู่คนนี้ แล้วเขาก็ช่วยรักษาอาการป่วย
คือพอมาเจอกันเนี่ยร่างทรงคนนี้บอกเลยว่าภรรยาของเขาคือพี่น้องที่คลานตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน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
ที่บ้าน ที่บ้านประมาณสัก ไม่น่าจะถึงห้าสิบตารางวา เขาจะ
เขาว่าเขาจะไปโอนไวเนี่ย โอนไปไหน โอนไปให้คนนี้ให้ร่างทรงนี้
สำนักของร่างทรงเนี่ยเขาอยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็เลยจะไปที่สำนักหน่อย
จะไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ว่าเออตกลงมันจริงอย่างที่สามีของหญิงสาวคนนี้เขาบอกหรือเปล่า
สำนักบุญนำพาด้วยบารมีนะฮะคือจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะฮะ
อันนี้สามีของฝ่ายของหญิงสาวที่เขาขายที่ดินแล้วเอาไปให้ร่างทรงเอางงเอาเงินไปให้เนี่ย
บอกว่าอย่างนี้นะ ไปถึงบ้านของสามีของหญิงสาวคนนี้เนี่ยโอ้โหชาวบ้านมารอกันเต็มเลย
ชาวบ้านบอกจะไปด้วยนี่ฮะก็ขึ้นรถกระบะไปกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อไปสำนักนะอยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
บางคนก็เนี่ยฮะมายืนรอฟังข่าวดูข่าวกัน
พอไปถึงสำนักนี่โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายกันเลยล่ะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะคนที่สำนักบอกไม่ให้หมอปลากับสื่อมวลชนเข้าไปข้างใน
ต่อขายเขาเลยค่ะ ไปหาเก้าอี้มาต่อขายเขาเลย มันมองไม่เห็นหน้ามันเตี้ย ไม่จำเป็นต้องตอบคุยได้ เปิดสิครับ
อ้าวดูพฤติกรรม

ไหนขอดูหน้าน้องสาวสักนิดด้วย ดิฉันไม่ได้มีญาณสัมผัส ดิฉันเป็นลูกศิษย์ที่พวกคุณมาก้าวล่วงละเมิด

ข้างในอยู่ข้างในเมียอยู่
ก็คุยกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้ครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยทางสำนักเขาก็เปิดประตู
ให้หมอปลากับสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปด้านในได้
ก่อนที่ทางฝั่งของภรรยาของคนที่เขามาร้องเรียนขอความช่วยเหลือเนี่ย
ที่อยู่ในสำนักเนี่ยจะได้คุยกับสามีแล้วก็พี่ชายของเธอ
เธออยู่ที่สำนักนะฮะ เธอก็ยืนยันว่าตัวเธอกับลูกสาวอายุสิบสองที่อยู่ที่นี่เนี่ย
อยู่ที่สำนักของร่างทรงเนี่ยจะไม่กลับบ้าน อ่า ส่วนเรื่องเงินที่ขายที่ดินได้ห้าล้านกว่าบาท ค่ะ
เธอบอกว่าหลังจากใช้หนี้แล้วแล้วก็หักค่าในหน้าไปแล้วมันเหลือสี่อ่าสี่ล้านสาม
ฝากไว้ในบัญชีในชื่อของเจ้าสำนักสี่ล้านหนึ่ง แล้วถอนเป็นเงินสดออกมาสองแสน
ก็ฝากไว้ที่เจ้าสำนักเช่นกันเธอบอกเธอถือเงินไม่ได้ ถือแล้วมันจะร้อน
มันเหมือนจะมีเคราะห์ หลังจากโอนเงินขายที่ดินมาเมื่อสี่พฤศจิกายนก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ว่าฝากเอาไว้ที่เจ้าสำนักร่างทรงเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ได้ถูกหลอก
ไม่ได้ว่าให้ไปง่ายไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยฝากไว้ที่คนนี้
เจ้าสำนักร่างทรงและขอปฏิเสธด้วยว่าเธอไม่ได้เป็นบ้าไม่ได้มีอาการทางจิตท้า
ว่าถ้าหมอปลาจะพาไปตรวจอาการทางจิตอะไรพวกนี้เนี่ยไปได้แต่ถ้าเธอจิตใจปกตินะหมอปลาต้องจ่ายให้เธอหนึ่งล้านบาท
มีอะไรที่ทรัพย์พวกนี้ถือไม่ได้
แล้วถามว่าคุณช่วยอะไรฉันไหม

แล้วคุณจะอะไรในเมื่อฉันก็ไม่เคยทิ้ง
ฉันบอกตลอดว่าให้คุณอยู่บ้าน

เดี๋ยวบ้านเสร็จที่ดินเสร็จจะไปรับมา

คุณจะซื้อนู่นซื้อนี่ในเมื่อเงินไม่เป็นชื่อของคุณ
เป็นชื่อยังไงในเมื่อฉันลองใจคุณขนาดนี้

เป็นยังไงสิ่งที่คุณทำกับฉันกับลูก
มันเป็นยังไง
นี่แหละฮะแต่ทีนี้สามีเขาก็เป็นห่วงไง
เขาบอกที่ดินความจริงเนี่ยราคาประเมินเนี่ยขายได้มันต้องสิบห้าล้านกว่า

บอกหักค่าในหน้าไปแล้วฝากไว้ที่เจ้าสำนักหมด
แต่ว่าภรรยาเขายืนยันว่าเขาลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
หมอปลาบอกว่าเอาอย่างนั้นขอพิสูจน์หน่อยนะ
ที่หญิงสาวคนนี้บอกว่าถ้าจับเงินแล้วมันจะร้อนนะ
นอกจากจะมีเคราะห์แล้วมันจะร้อนเนี่ย
แล้วมันจะหายใจไม่ออกอะไรประมาณอย่างนี้ลองจับหน่อยสิ
หมอปลาเอาเงินสดนะฮะหนึ่งหมื่นบาทให้หญิงสาวคนนี้จับ
เธอจับแบงค์พันธุ์นี่ใส่กระเป๋าเฉยไม่เป็นไรนะฮะ
แต่บอกว่าแค่นี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าจับเงินหนึ่งหมื่นเนี่ย
ถ้าจับแบบเยอะเลยถึงขั้นหนึ่งหมื่นเนี่ยจะเป็นยังไงเอาดูนะฮะ
ขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็จะไปลงที่ขาแล้ว ถ้ามัน
นานขามันก็จะบวมพอบวมมันก็เดินไม่ได้ อันนี้คือจับแค่พัน
แค่ยังไม่ได้จับเลยแค่บอกว่า
ก็นี่ไง อะลองจับให้แน่นเลย
เอาทำไมถึงจับไม่ได้
มันแน่นแล้วมันมีปริมาณมาก ก็ลองฝืนจับก็ลองฝืนจับ

ก็เธอบอกเนี่ยเธอจับเงินเนี่ยถ้าเป็นถ้าแบงค์พันใบเดียวจับได้
ใส่กระเป๋าได้เลยแต่ถ้าเงินเนี่ยเป็นปึกอย่างเงี้ยเป็นหมื่นอย่างเงี้ย
ร้อน ร้อนแบบกรี๊ดเลยเห็นไหม ค่ะ
ร้อนแล้วมือพองไหมคะหรือเป็นรอยอะไรไหมคะหรือว่าแค่กรี๊ดเฉยกรี๊ดเฉย
ตัวมันหายใจไม่ออกไปหมดก็เลยจำเป็นต้องฝากเงินเอาไว้กับร่างทรง
ทั้งเงินหลักแสนที่ถอนมาสองแสนกับสี่ล้านกว่าบาท
ที่เหลือจากการขายที่แล้วหักค่าในหน้าไปเอาไว้แล้วไปไว้แล้วเนี่ย
ก็ฝากไว้ในบัญชีของเจ้าสำนักร่างทรง
เอาเนี่ยเธอยืนยันว่าเนี่ยพอจับแล้วมันเป็นอย่างนี้
ส่วนเจ้าสำนักนะครับท่านผู้ชมครับเจ้าสำนักบุญนำพาด้วยบารมีนะครับ
ชื่อนางสาวอับศรต้องฟังเธอด้วยนะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
เพราะว่าที่เราคุยกันมาเนี่ยอันนี้คือฝั่งที่สามีเขาอ้างว่าอย่างนี้
เราก็ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงแต่ว่าคุณอับศรเนี่ยยืนยันว่าเธอไม่ได้หลอกลวง
แล้วเธอไม่ใช่ร่างทรงด้วยนะเธอบอกเธอไม่ใช่ร่างทรงนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งภรรยาของผู้ชายที่เขามาร้องหมอปลาเนี่ย
เขามาขอให้ช่วยรักษามีอาการป่วยอยู่เธอก็รักษาจนหายจากอาการป่วย
ถามว่าเอาไม่ใช่ร่างทรงรักษายังไง เธอบอกเธอมีวิชาที่สืบทอดมาจากผู้ที่เป็นพ่อของเธอ ค่ะ ว่า ไม่ได้เป็น ใช่ อะแม่ไม่ได้เป็นร่างทรงอะแล้ว แล้วแล้วแม่บอกว่ามีใครมากระซิบอะไรอะ อ๋อมันเป็นเสียงนะคะเป็นเสียงแว่วเสียงอะไรเนี่ยค่ะแต่เราไม่ได้ยืนยืนพื้นที่เสียงแว่วนะคะเราจะมีศาสตร์ตัวเลข แล้ว
ก็มีวาระนะคะ มีวาระของลูกศิษย์แต่ละคน เราก็จะ อาศัย ไม่ไม่แต่ ไม่แต่ผมว่าร้านบุญพาบารมีคือผมอยากจะให้แม่ชี้แจงไอ้คำเนี้ยมันคืออย่างไรอะมัน งงอะอ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ร้านนี้ของลูกชายค่ะ คือเราจะมีแบบว่าติดต่อ กับร้าน ค้า จดทะเบียนขาย
ค่ะเรื่องเทวรูปเวลาลูกศิษย์เขาอยากได้
นี่ฮะหลายท่านก็บอกเอาถ้าถือเงินเองไม่ได้ก็ให้สามีถือไหมล่ะ
ไปให้ร่างทรงถืออะไรอย่างเนี้ยแต่เธอบอกเธอไม่ใช่ร่างทรงนะครับ
แต่สามีบอกเธอบอกว่าเธอเป็นพี่น้องคลานตามกันมากับภรรยาเขา
เขาก็เลยไว้ใจกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เอาเป็นว่าหลังจากที่ครอบครัวช่วยเกลี้ยกล่อมนะครับ
ฝ่ายของภรรยาเขาก็ยอมไปตรวจสุขภาพจิต
ที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาราชนครินทร์นะครับ
เพื่อให้แพทย์ตรวจดูอาการว่ามีอาการทางจิตไหม
สามีกับครอบครัวบอกว่าอีกทางนึงเนี่ยจะไปแจ้งความเอาผิดกับเจ้าสำนักร่างทรงตรงนั้นด้วย
ข้อหากักขังหน่วงเหนียว เพราะว่าเอาภรรยากับลูกสาวเขาไปอยู่ด้วย ค่ะ
แต่วันนี้นะให้สังเกตชาวบ้านข้างที่เขาออกมาให้กำลังใจพวกเรา
ก็ลองคิดดูว่าบ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็อยากจะฝากถึงผู้ว่านะครับ
พอเราโทรไปแล้วพอดีผู้ว่าท่านติดภารกิจ

เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะ
และผมเชื่อว่าต้องมีอีกหลายคนที่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้
เราก็พยายามอธิษฐานเขาว่าเขาทำยังไงเขาก็ตอบอย่างที่เห็นเห็นนะ ที่
เหลือคงต้องรอฟังผลกันต่อไปนะฮะ ครับ ใช่ค่ะว่าเธอป่วยมีอาการ ทางจิตทางประสาทอะไรด้วยไหมหรือมันก็เป็นแค่มุมความเชื่อหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าสุดท้ายเธอก็ยอมออกจากบ้านตรงนั้นมาแล้ว
ก็เดี๋ยวให้ทางครอบครัวเขาลองค่อยคุยกันไปก็แล้วกัน นะคะ